ถ้าย้อนไปดูการอภิปรายเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธาในการโหวตนายกเมื่อ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
นี่คือคนที่ขึ้นคนแรกเลย แล้วก็ถูกพูดถึงเยอะมากค่ะ
ถ้าไม่แก้เนี่ยเดี๋ยวภูมิใจไทยจะโหวตเห็นชอบให้เป็นนายกแล้วไม่อยู่ร่วมรัฐบาลด้วยก็ได้
สุดท้ายก็ไม่ได้มีการลดเพดานตรงนั้นกันนะครับ
วันนี้คุณชาดาไทเศษซึ่งเป็นรองหัวหน้าพักภูมิใจไทยด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ออกมายืนยันอีกครั้งนะครับว่าพักภูมิใจไทย
คือในแง่ของรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยยืนยันว่าในซีกนี้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงไม่มีการเสนอนายกแข่งอย่างแน่นอน
อย่างภูมิใจไทยเองเป็นพรรคอันดับสาม นะฮะได้สสเจ็ดสิบเอ็ดเสียงเพราะฉะนั้น ก็ต้องให้พรรคอันดับหนึ่งเนี่ยจัดตั้งก่อน
ถ้าตั้งไม่ได้ก็ต้องให้พักอันดับสองตั้งรัฐบาล ถัดมาถึงเป็นภูมิใจไทยอันดับสาม
แต่คุณชาดาบอกว่าขอย้ำนะครับว่าไม่มีกฎหมายระบุเอาไว้นะ
กฎหมายไม่ได้บอกว่าพักอันดับหนึ่งจะต้องเป็นนายกเสมอไป เพราะคะแนนที่ได้เนี่ยไม่ได้ชนะขาด
แต่มันเป็นมารยาทนะที่ให้สิทธิ์พักที่ได้เสียงสอสออันดับหนึ่งเนี่ยไปจัดตั้งรัฐบาลก่อน
แต่ถ้าจัดไม่ได้ก็เป็นสิทธิ์ของพักอื่นเป็นลำดับเลี่ยงกันไปนะครับ
ส่วนเรื่องหนึ่งหนึ่งสองที่อภิปรายไปในวันนั้นแล้วถูกทัวร์ลงคุณชาดาบอกไม่แคร์อยู่แล้ว
มันก็แค่หน้าสื่อไม่มีการมาลุกรานถึงที่บ้าน
แต่ถ้าจะมาก็มาได้เลยนะเตรียมตัวรออยู่
ท้าทายแต่ไม่ชอบพฤติกรรมป่าเถื่อนแบบนี้อยู่แล้ว
โดยเฉพาะการไปด่าถึงลูกสวไปด่าคนที่ไม่เห็นด้วย
ขู่จะเอาแก๊สไประเบิดพฤติกรรมแบบนี้เป็นเรื่องของอันทภาณ
ไม่ควรนำมาใช้ในปัจจุบัน ไปเถอะครับ อยากให้ไปครับ นะครับ เตรียมรออยู่แล้วครับผมนะ เราไม่ได้ท้าทายนะครับ แต่เราผมไม่ชอบพฤติกรรมอย่างนี้ พฤติกรรมอย่างนี้มันป่าเถื่อน นะครับเที่ยวไปด่าลูกสวด่าคนที่ไม่เห็น
ซึ่ง พฤติกรรมแบบนี้มันไม่ใช่การเมืองละ มันเป็นกลุ่มไม่ใช่กลุ่มการเมืองไม่ใช่กลุ่มเพราะนั้นเป็นกลุ่มอันธพาล นะครับผมซึ่งมันไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่สมควรจะมาใช้ในยุคปัจจุบัน